แล้วเดี๋ยวเรื่องสุดท้าย ในเรื่องของกลุ่มคนที่มาชุมนุมเห็นต่างแล้วผมจะตอบนะครับ ผมขอตอบเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเรื่องของการทำงานของผมนะครับซึ่ง ผมว่าที่พูดมาก็ขัดแย้งกันหมดเลยทุกเรื่องนะครับเพราะว่า ผมเองนั้น นะครับช่วงที่เกิดโควิดครั้งแรกนะครับ รัฐบาลนะครับผมผมยอมรับนะครับว่าที่ทางท่านเพื่อนสส

น้อง แรงพี่น้องทั่วไปนะครับเพราะว่าเป็นการล็อกดาวน์ นะครับ คนละ ห้าพัน บาทสามเดือนนะครับ ทางประกันสังคมเองนะครับ มีการช่วยเหลือเยียวยาเหตุสุดวิสัย ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก ทุกเหตุการณ์เช่นอุทกภัยอะไรต่างๆนะครับที่เกิดขึ้น แต่เหตุการณ์ในวันนั้นจำเป็นที่ปรับต้องปรับมาเป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ค่าแรงขั้นต่ำ

ตนที่ได้รับการช่วยเหลือสิทธิต่างๆในเรื่อง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไป เก้าแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ยี่สิบหก คน นะครับใช้เม็ดเงินไป หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทถูกต้องฮะตัวเลขถูกต้องที่คุยกันนะครับ ส่วนในเรื่องของการลดหย่อน นะครับที่ได้พูดมาว่าใช้เงินกองทุนในการช่วยเหลือนะครับ สถานการณ์ในวันนั้นนะครับ ถ้าเรายังให้เขาส่ง
จ้างหรือลูกจ้าง ก็ยังมีความเดือดร้อนอยู่ เราคิดว่าวันนั้นกองทุนยังมีความเข้มแข็งนะครับ เราคุยกับทางบอร์ดกองทุน ผมเองต้องกราบเรียนให้ความให้ความจริงกระจ่างก่อนนะครับ ว่ากองทุนประกันสังคมนั้นนะครับ เป็นบอร์ดไตรภาคี ผมเองไม่ได้เป็นประธานบอร์ดนะครับ แต่นโยบายต่างๆ ในการพูดคุย เราพูดคุยในภาพรวมของกระ

เร็วๆเดี๋ยวท่านยุทธพงศ์รอผมนะครับนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้คือช่วงที่คลายล็อกเลยนะครับผมจะพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่ามีเกี่ยวพันกับเพื่อนสส ท่าน จุลพันธ์ด้วยที่ท่านพูดถึงเรื่องคนตกงาน แล้วก็ท่านวณิพาท่านเพื่อนสสนะครับที่พูดถึงเรื่องของ การจัดงานจ็อบเอ็กโปนะครับ ผมกราบเรียนนี้นะครับว่า ช่วงที่เกิดคลายล็อกแล้วช่วงที่รัฐ
อยู่แล้วคือไม่มีการแพร่ระบาดแล้วนะครับ ผมเองเข้ามารับตำแหน่งในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ผมเองก็ได้เล็งเห็นนะครับผมเองได้รับ ข้อมูลทุกด้านไม่รู้จากสื่อมวลชนบ้างหรือจาก นักการเมืองกลุ่มต่างๆนะครับว่าคนตกงานหลายล้านคนนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมมารับตำแหน่งผมก็ต้องมีความเป็นห่วง ผมจะ
งาน Job Expo โดยรัฐบาลนะครับ ผมเสนอ เข้าคณะรัฐมนตรีนะครับ เสนอท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก่อนที่จะนำเสนอ ผมก็ได้นำเรียนท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกรัฐมนตรีซึ่งท่านกำกับดูแลกระทรวงแรงงานนะครับ ผมถามว่าการจัดงานล้านล้านคนล้านตำแหน่ง เป็นสิ่งที่ ดูเหมือนยากนะครับ แต่ผมก็ทำให้เห็นได้นะครับว่าดูตัวเลขนะครับว่าการจัดงาน
ไปสองแสนหกเม็ดเงินหมื่นเก้าพันกว่าล้านนั้น
ขออนุญาตชี้แจงว่าเม็ดเงินที่พูดใช้ไปตามความเป็นจริง
ไม่ได้เอาเงินหนึ่งหมื่นเก้าพันล้านไปละลายหายไปนะครับ
จ้างเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นนะครับนี่คือความจริงนะครับ
แล้วผมว่ากราบเรียนนะครับว่าทำไมถึง co-payment
จ้างนักศึกษาจบใหม่ ถึงไม่มียอด
ไปตามที่ต้องการ ก็เกิดจาก เราจัดงานช่วงเดือนปลายเดือนกันยา
ต้นเดือนตุลา ช่วงนั้นนักศึกษาจบใหม่ ช่วงเดือนเมษา
ผมจะเรียนอย่างนี้ครับเดี๋ยวจะมีกราฟให้ดูนะครับว่า
ช่วงเดือนเมษาเนี่ย จนถึงเดือนกันยาเขาบรรจุงานนักศึกษาจบใหม่
หรือคนที่ไม่เคยอยู่ในระบบการสังคมไปแล้วเนี่ยแสนกว่าคนนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่ผมคุยกับ กลุ่มนักธุรกิจหรือกลุ่มอุตสาหกรรมใหญ่ๆเนี่ย
เพราะเขาเองต้องการให้นักศึกษานักศึกษานั้น ได้ทำงานอยู่อยู่ในระยะยาว
ไม่ได้อยากให้แบบเข้ามาหนึ่งปีแล้วออกเหมือนกันเพราะก็ต้องการคนที่เข้ามาเรียนรู้แล้วก็อยู่กับเขานานๆนะครับ
ผมจัดงานเดือนกันยานะครับ ฝากเพื่อนสมาชิกดูเดือนตุลานะครับ
ช่องสีแดงคือช่องคนออกนะครับ จากมกราจนถึงกันยา
ท่านจะเห็นไหมครับช่วงที่เกิดโควิด คนออกจากระบบการจ้างงานมาตราสามสิบสามเดือนละเป็นแสนคนสูงสุดนะครับ
ก็ยังมีคนออกอยู่จริง แต่ก็ออกอยู่ แปดหมื่นกว่าเดือนตุลา
พฤศจิกาสี่หมื่นกว่าธันวาสี่หมื่นกว่า มกราสามหมื่นกว่า
แต่ผมจะดูช่องที่สองนะครับติดกับช่องสีแดง
ช่องนี้คือคนที่ออกจากระบบประกันสังคมมาตราสามสามคือช่องที่แรกนะครับ
เดือนตุลาคม สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ เดือนพฤศจิกาอีก ห้าหมื่น
เดือนธันวาสี่หมื่นแปดมกราห้าหมื่นสามแต่ผมอยากจะกราบเรียนเพื่อนสมาชิกนะครับ
นี่คือช่องของคนที่ออกและกลับเข้ามาทำงานใหม่
แต่ท่านดูช่องอีกช่องหนึ่งนะครับที่ติดกันก่อนก่อนถึงช่องสีเขียว
คือ ผู้ที่เข้าสู่ระบบการจ้างงานใหม่ซึ่งไม่เคยอยู่ในระบบการสังคมนะครับ
ท่านเห็นไหมครับว่าเดือนตุลานะครับ เข้ามาสามหมื่นสี่ เดือนพฤศจิกาสามหมื่น
นะครับเดือนธันวาสองหมื่นสาม เดือนมกราสองหมื่นแปดนะครับ
ผมก็ต้องเอาสองช่องนะครับช่องของคนที่เคยออกแล้วกลับมาใหม่
บวกกับช่องที่คนใหม่เลยไม่เคยทำงานเข้ามานะครับรวมกันนะครับ
เดือนตุลา คนออก แปดหมื่นหนึ่ง คนเข้า แปดหมื่นหนึ่ง ตรงนี้กลับมาเป็นสีเขียวท่านเห็นไหมครับ
จากเมื่อก่อนสีแดงมาตลอด ตรงนี้เป็นสีเขียวคือคนคนออก น้อยกว่าคนเข้าแล้ว
แต่แค่สิบสี่คนนะครับเพราะเราเพิ่งเริ่มจัดงานนะครับ
มาเดือนพฤศจิกานะครับท่านดูช่องสีเขียว คนเข้ามากกว่าคนออก ห้าหมื่นสองพัน คนนะครับ
เดือนธันวา คนเข้านะครับมากกว่าคนออกนะครับ สองหมื่น
เดือนมกราคนเข้ามากคนออกสี่หมื่นหก
เราใช้เงินจัดงานไปแค่ไม่กี่ล้านบาทนะครับ
แต่สิ่งที่เราได้ เราสามารถมีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกี่กี่แสนล้านนะครับ
เราช่วยเหลือคนตกงานไปเท่าไหร่นะครับ
ผมขออนุญาต ให้ดูสไลด์เมื่อสักครู่นี้ก่อนนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ
ผมจะอธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับว่า
คนที่ออกจากระบบการสังคมตั้งแต่มกราหกสามจนถึงหกมกราหกสี่
จริงมีหนึ่งล้านแปดหมื่นจริงนะครับตามตัวเลขนะครับนะครับ
คนเข้าที่เคยออกแล้วเข้าไปใหม่ สามแสนสี่หมื่นสองพัน คือช่องที่สองติดกัน
ก็คือคิดซะว่าคนที่ออกจากระบบไปล้านนิดนะครับ
เข้ามาระบบประมาณเกือบสี่แสนก็คือตกงานอยู่ประมาณเจ็ดแสนจริง
แต่ตลาดการจ้างงานเราต้องดูภาพรวมตลาดการจ้างงานนะครับว่า
ตลาดการจ้างงานจริงๆแล้วเนี่ย คนหายจากตลาดจ้างการจ้างงานคือดูช่องสุดท้าย
แค่สี่แสนนิดๆนะครับนี่คือสิ่งที่รัฐบาลพณท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ
นี่คือในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ต่อนะครับ ครับ
ขออนุญาตดูในส่วนของ อ่า ช่วงคลายล็อกช่วงสองตอบมันจะมีช่วงของ ที่

ถึงที่ผมลดสมทบ อันนี้ก็เรื่องจริง
แต่ท่านเชื่อไหมครับว่าเงินที่ลดสมทบไปสองหมื่นกว่าล้านเนี่ยสองหมื่นสามพัน
ล้านเนี่ย มันก็จะกลับไปอยู่ในระบบรากย่า
ระบบระบบข้างล่างนะครับเงินหมุนเวียนเนี่ย
เขาจะหมุนเวียนหลายรอบอย่างน้อยห้ารอบ
ท่านมองในเรื่องเศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับ
ผู้ประกอบการ หรือนายจ้างเนี่ย
ทางกระทรวงแรงงานไม่ได้ดูแล
ผมเองนะครับก็มีสินเชื่อวงเงินต่ำอยู่สามหมื่นล้าน

ให้สินเชื่อไปเพื่อเอาใจผู้ประกอบการหรือเปล่าจริงไม่ใช่นะครับ
ผลลัพธ์ของอันนี้คือเรามีข้อตกลงกับเขาในการรักษาการจ้างงานนะครับ
ถ้าเขาใช้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับการรักษาการจ้างงานเขาต้องรักษาการจ้างงาน
ร้อยละแปดสิบเป็นระยะเวลาสามปีนะครับ นี่ขนาดเราปล่อยไปแค่
ประมาณ สามพัน ล้านนะครับเกือบเกือบ สามพัน ล้าน
เรารักษาการจ้างงานของลูกจ้างได้ สามหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบเก้า รายนะครับ
นี่คือสิ่งที่เราทำ อ่าผมจะดูช่วงคลายล็อกนะครับที่แรงงานกลับคืนถิ่น
ที่เมื่อกี้ผมดูว่าออกไปออกไปล้านกว่าแล้วเข้ามาใหม่เนี่ย
ส่วนมากเนี่ยช่วงนั้นที่เกิด ล็อกล็อกดาวน์สามเดือนเนี่ย
มีแรงงานหลายหลายท่านที่ผมติดตามอยู่เนี่ยเขาก็กลับไปพื้นที่เขานะครับ
เขาเองเขาก็ไปทำธุรกิจ อาจจะไปทำเรื่องเกษตรนะครับ
เรื่องทฤษฎีต่างๆนะครับเราเองก็มีการสอนนะครับ
เราร่วมกับศูนย์อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานนะครับ
นะครับในการที่เราจะช่วยเหลือ เป็นเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ
ในส่วนนี้กระทรวงแรงงานก็เข้าไปร่วมด้วยนะครับเพื่อช่วยเหลือกับพี่น้อง
ผู้ใช้แรงงานที่กลับไปสู่ ที่บ้านที่ที่ภูมิภาคที่ภูมิ
ลำเนาเดิมนะครับนะครับ ช่วงคลายล็อกนะครับ
ผมเองนั้นก็ได้รับการ จะจะเรียนว่ายังไงก็คือ
ผู้ใช้แรงงานกลุ่มพวกกลุ่มสตรีแล้วกันนะครับ ผมเองรู้ว่ามีบุตรหลานมีบุตรนะครับ
ในการที่ต้องดูแลนะครับ ดูแลได้รับการดูแลจากกองทุนพัฒนาคม
หกร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะครับ เราเห็นถึงความจำเป็นนะครับ
เราก็ให้ปรับ ให้นโยบายนะครับให้บอร์ดปรับเป็นแปดร้อยบาท
ต่อคนต่อเดือนนะครับสิ่งที่ผมกำลังบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนสอสอ
เพื่อนผู้แทนนะครับถ้าเห็นว่าผมเอาเงินประกันสังคมมาใช้แล้วไม่ได้ประโยชน์นะครับ
ท่านก็เคยเป็นผู้นำท่านก็เดินไปบอกเพื่อนเพื่อนท่านด้วยที่เป็นสุภาพสตรีนะครับ
ว่าท่านไม่เห็นด้วยนะครับ ในส่วนของระบาดรอบรอบใหม่นะครับ
อันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องการ ระบาดรอบใหม่ของโควิด
อันนี้ต้องเล่านิดนึงเพราะเป็นเรื่อง story เยอะมากนะครับ นะครับ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าตอนระบาดรอบใหม่นะครับ
ช่วงเดือนธันวานะครับผมได้พบเจอท่านนายกรัฐมนตรีตอนกลางคืนนะครับ
สิ่งเดียวที่เรากลัวที่สุดคือ เราต้องควบคุมพื้นที่
เรากลัวพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ทั้งคนไทยและคนต่างด้าว
ที่อยู่ในระบบการสังคมนะครับ ซึ่งเขาอาจจะต้องอยู่ในพื้นที่
อยู่ในพื้นที่ควบคุม เพื่อควบคุมในการแพร่ระบาดนะครับ
เขาเองจะต้องหยุดรายได้เขาจะหายไปเพราะว่าครั้งที่เราให้ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เราได้หมด ระยะเวลาไปเดือนสามสิบเอ็ดสิงหาแล้วนะครับ
เราก็เลยต้องรีบนะครับรีบเข้าบอร์ดแล้วก็รีบเข้าสู่ครม.วันที่ยี่สิบสองธันวานะครับ
เข้าไปเราทำไมเรา เราเสนอบอร์ดประกันสังคมอนุมัติได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เหตุผลก็มีอีกนะครับว่าที่เขาอนุมัติแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่า
ครั้งนี้รัฐบาลไม่ได้ล็อกดาวน์ ไม่ได้จ่ายห้าพันนะครับ
และบอร์ดประกันสังคมไตรภาคีเนี่ยทั้งฝ่ายนายจ้างลูกจ้างและฝ่ายข้าราชการ
เขาต้องการให้เห็นภาพของการจ่ายเงินเยียวยาเหตุสุวิสัย
จะเป็นอุทธกภัยหรือจะเป็นภัยพิบัติต่างเนี่ยให้เป็นอัตราเดียวกันนะครับ
ก็เลยเป็นประกาศที่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เราจ่ายชดเชยนะครับ
ค้นตั้งแต่ วันที่สิบเก้านะครับ ธันวาที่ผ่านมานะครับ
จริงแล้วมีคนที่อยู่ในสิทธิ์ที่จะได้รับประมาณเกือบหกเอ่อเกือบ
แสนหกหมื่นกว่าคน เราเตรียมเม็ดเงินไว้ ประมาณ เอ่อ
สองสามพันล้านนะครับอย่างที่เพื่อนได้อภิปรายไป
แต่จริงแล้วนะครับผมจะเรียนอย่างนี้ว่า
เรายังไม่ได้ใช้เงินนะครับ เรายังไม่ได้ใช้เงินตรงนั้นนะครับ
เพราะว่าวันนี้คนที่เดือดร้อนนะครับที่มาใช้สิทธิ์เนี่ย
มีแค่ ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน
ใช้เงินเป็นสี่ร้อยหกล้านนะครับในส่วนนี้เราก็ต้องช่วยเขา
เพราะว่าเขาต้องหยุดเพื่อให้กับเอ่อ
ควบคุมโรคติดต่อจังหวัดในการที่เขาจะควบคุมพื้นที่นะครับ
นะครับที่เราที่เรามองแล้วว่าได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เพราะเราดูแล้วว่ารัฐบาลเนี่ย พอรัฐบาลออกโครงการเราชนะนะครับ
ซึ่งได้คนละเจ็ดพันนะครับผมจะต่อเนื่องมาเลยนะครับ
ผมเองนั้นรู้อยู่แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เพราะว่าพี่น้องผู้ประกันตนในมาตราสามสาม
ซึ่งมีอยู่มาสิบเอ็ดล้านกว่าคนนะครับ ผมรู้อยู่แล้วว่าถ้าเราชนะ
โครงการเราชนะออกมานะครับ แล้วถ้าเกิดไม่มีโครงการมสามสามเรารักกัน
เป็นสิ่งที่ ผมอาจจะยืนบนนี้โดยที่
เพื่อนสมาชิกอาจจะต่อว่าผมมากกว่านี้นะครับแต่ผมเรียนนะครับว่า
โครงการนี้ไม่ได้ใช้เงินกองทุนประกันสังคมนะครับ เป็นเงินที่
รัฐบาลนะครับผมเองได้นำปัญหา
ไปเล่าสู่ให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับต้องกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
ท่าน ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ได้เล็งเห็นพี่น้องผู้ใช้แรงงานในมาตราสามสาม
ครั้งแรกเลยอย่างที่เพื่อนสมาชิกได้พูดกันว่าทำไม
ถึงออกมาเป็นที่สี่พัน ผมก็อยากให้เจ็ดพันนะครับ
แต่เม็ดเงินที่เราได้ หรือที่เราไปขอรัฐบาลให้ช่วยเนี่ย
มันก็มีจำกัดนะครับ ถ้าเราจะเอาเกณฑ์เราชนะนะครับ
เราชนะให้ เจ็ดพัน แต่เราชนะให้กับผู้ที่มีรายได้
ไม่เกินสามแสนบาทต่อปี มีเงินฝาก ไม่เกินห้าแสนบาท
ณสิ้นปีหกสามนะครับ ผมเองนะครับ
เป็นสิ่งที่ตัดสินใจยากยากมากที่สุดนะครับ
ผมเองได้พบกับผู้นำสภาลูกจ้าง พบกับประธานสหภาพต่างๆ
สามสิบเก้า องค์กรใหญ่ แล้วรับหนังสือนะครับ
ขออนุญาตเอ่ยนามเลยนะครับหลายท่านเช่นพี่ชาลีลอยสูงนะครับ
ซึ่งท่านก็ได้มายื่นหนังสือกับผม ยื่นหนังสือกับทางท่านนายกรัฐมนตรี
ว่า ให้ไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้ครบทุกคน
นี่คือสิ่งที่เรามาชั่งน้ำหนักนะครับแล้วเราถึงออกมาเป็น
การจ่าย สี่พัน ครบทุกคน ตัดผู้ที่ไม่ใช่สัญชาติสัญชาติไทยออก
ทำไมเพื่อนสมาชิกถึงตอบว่า ทำไมผมไม่ให้เพื่อน
พี่น้องผู้ใช้แรงงานต่างด้าวซึ่งผมไม่เถียงนะครับว่า
เขาเป็นผู้ที่ช่วยเหลือเศรษฐกิจประเทศไทยช่วยเหลือภาคอุตสาหกรรม
การส่งออกหรือจะเป็นอุตสาหกรรมการก่อสร้างต่าง
แต่เม็ดเงินตรงนี้เป็นเม็ดเงินกู้ของคนไทยของประเทศไทยนะครับ
การที่จะเอาเงินตรงนี้ไปให้กับพี่น้องแรงงานที่ไม่ใช่สัญชาติไทย
เราจะตอบคำถามคนไทยหกสิบหกล้านคนอย่างไรนี่คือสิ่งที่เรากลัวที่สุดนะครับ
แต่ผมเรียนนะครับว่าย้อนกลับไปนิดนึงว่า
แต่พี่น้องคนงานที่ไม่ใช่สัญชาติไทยเขาได้รับการชดเชยในสิทธิของกองทุนประกันสังคมเทียบเท่า
แรงงานไทยทุกประการในส่วนนี้นะครับ ผมย้อนกลับมาเรื่องโครงการเรารักกัน
สิ่งหนึ่งทำไม เราชนะ มีเกณฑ์รายได้ สามแสนไม่เกิน
ผมก็ต้องไปอธิบายให้ท่านรัฐมนตรีคลังว่าการกระทรวงการคลังท่านเลขาธิการสภาพัฒน์นะครับ
ให้ทราบว่า ระบบการจ้างงานนั้นเขามีระบบฝ่ายบุคคล เอช อาร์ ในการควบคุมความลับของเงินเดือนนะครับ
เงินเดือน ผมได้เงินเดือนสองหมื่นห้าสมมุติ
ผมได้รับ เยียวยา เจ็ดพัน สมมุตินะครับเพราะว่า สิบเอ็ด ล้านคนถ้าตัด
คนงานที่ไม่ใช่สัญชาติไทยออกไป ก็ประมาณเกือบล้านคน
ผู้ที่มีบัตรเราบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็มาล้านคน
เหลือประมาณเก้าล้านสองแสนกว่าคน ถ้าจ่ายเฉพาะคนที่มีรายได้ไม่เกินสามแสนบาท
จ่ายได้เจ็ดพัน แต่อยู่ในบริษัทเดียวกันนะครับ
ผมได้เจ็ดพันแต่เพื่อนนั่งข้าง
เงินเดือนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยไม่ได้รับ ความแตกแยกนะครับ
ความสามัคคีนะครับซึ่งก็ ความเห็นต่างที่เดี๋ยวผมจะพูด
ข้อสุดท้ายให้ฟังเหมือนกันนะครับ คือสิ่งต่างๆเราต้องเกิดจากความสามัคคีในองค์กรก่อนนะครับ
เราถึงต้องนึกถึงเรื่องนี้นะครับเราถึงจะต้องให้ทุกคนเท่ากันนะครับ
แล้วสมมุติว่าผมเข้ามาทำงานในบริษัท พร้อมกันกับเพื่อน
วุฒิเท่ากัน อายุงานเท่ากันมารู้ความลับกันทำมาเป็นสิบปี
มารู้ความลับว่าเพื่อนผมเงินเดือนมากกว่าผมถามว่าจะอยู่กันยังไงในบริษัทนะครับ
ในส่วนนี้อยากจะกราบเรียนนะครับ โครงการมสามสามเรารักกันนะครับ
ถ้าไม่ดีจริงนะครับก็คงไม่มีผู้นำแรงงานนะครับ
หลายหลายท่าน นะครับซึ่ง เป็นทั้งประธานสภา
องค์การลูกจ้างหลายๆองค์การองค์การนะครับ
จะขออนุญาตไปขอบคุณท่านนายกที่ทำเนียบ ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่า
เรียนว่า ไม่เป็นไร ถือว่าทำให้กับ คนไทยทุกคน
ไม่จำเป็นต้องมาเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้า
บริสุทธิ์ใจจริงเขาบริสุทธิ์ใจจริงแต่เดี๋ยวต้องเป็นเรื่องประเด็นการเมือง
นี่ฮะคือสิ่งที่ที่ผู้นำแรงงานนะครับ
อยากจะไปขอบคุณถ้าไม่ดีจริงนะครับ
ก็คงไม่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์หรอกครับนะครับเรื่องนี้
ในส่วนที่เราจะช่วยผู้ประกอบการในช่วงที่แพร่ระบาดนะครับ
ผมเองนะครับ ได้เล็งเล็งเห็นถึงภาคธุรกิจท่องเที่ยว
เราต้องยอมรับความจริงนะครับว่าภาคท่องเที่ยวเราไปไม่ได้
เพราะว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาไม่ได้ ถูกไหมครับ
เป็นเหมือนกันทั่วโลก แต่ภาคอุตสาหกรรมส่งออกที่สมุทรสาคร
เราจะปล่อยเป็นแบบภาคท่องเที่ยวไม่ได้
นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราทำงานเชิงบูรณาการกัน
โดยระหว่างกระทรวงแรงงานนะครับ
โดยไปบูรณาการร่วมกับกระทรวงมหาดไทยนะครับ
บูรณาการร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข
ในการที่เราต้องวางแผนในการช่วยเหลือผู้ประกอบการ
ช่วยเหลือในการยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า

เราขอบอร์ดการแพทย์ ของประกันสังคม
ให้ลงไปช่วยในการอนุมัติ การตรวจโควิดในโรงงาน
อย่างที่เพื่อนผู้แทนบางท่านได้พูดนะครับว่าตรวจแล้วปล่อยกลับไปเนี่ย
ผมเรียนตรงว่าการตรวจโรงงาน
เราตรวจวันหนึ่งเจ็ดแปดพันคนหมื่นคนได้
คือถ้าตรวจเจอนะครับ
ตรวจเจอเชื้อมีอาการไปโรงพยาบาล นะครับ

เพื่อให้เขานั้นมีความรู้สึกว่า เขาไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว
แล้วเราปล่อยธุรกิจภาคอุตสาหกรรมส่งออกไป

นี่คือสิ่งที่รัฐบาลนะครับตระหนักถึง
เชื่อไหมครับว่าหนังสือขอบคุณ เยอะแยะมาก

ขอบคุณพนักท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านประยุทธ์ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

เยอะมากนะครับทุกบริษัทใหญ่ๆ
นี่คือสิ่งส่วนหนึ่งที่เราลงไปทำ
ถ้าเราทำไม่ดีเขาจะมาขอบคุณเราไหม

ขออนุญาตผ่านไปนะครับ
ในส่วนของกลับมาที่ในส่วนของ การที่

เมื่อกี้เห็นท่านลำตีบอกเรื่องสุดท้ายนะครับ
ท่านพอดีหลายเรื่องนี้ผมสามเรื่องนะท่าน

ท่านยุทธพงศ์รอผมแป๊บแล้วกันนะ แป๊บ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

เรื่องนี้มีสามประเด็นหลักประเด็นหนึ่งควบคุมโควิด
กับคนต่างด้าวที่อยู่นอกระบบต้องตรวจสอบให้ได้
ว่าเป็นโควิดหรือไม่เป็นโควิดเป็นก็รักษานะครับ
โดยนายจ้างที่จะขึ้นทะเบียนในจ้างเป็นคนออกค่าใช้จ่ายนะครับ
ค่าใช้จ่ายที่แรก สามพันสอง พนักท่านนายกก็ บอกมาว่า
กระทรวงแรงงานกับกระทรวงสาธารณสุขคุยกัน
ท่านก็ เรียก ให้รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขมาพบกันมาคุยกัน
ก็เหลืออยู่ในราคา สองพันสามร้อย ซึ่ง ซึ่งถือว่าราคาที่
ควบคุมโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ เรื่องที่สอง
เชื่อไหมครับว่าผมขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าว
ตั้งแต่วันที่สิบห้ามกราจนถึงวันที่สิบสามกุมภา
ท่านรู้ไหมตัวเลขขึ้นเท่าไหร่ หกแสนห้าหมื่นกว่าคน
ท่านเชื่อไหมว่าหกแสนห้าหมื่นกว่าคนเนี่ย
นายจ้างเจ้าของที่มีนายจ้าง
นสามหมื่นสามพันกว่าราย
ท่านคิดดูว่าถ้าเกิดวันที่เราเกิดโควิด
แรงงานต่างๆผู้ประกอบการต่างๆไม่มีแรงงานใช้นะครับ
ถ้าเราไม่ไม่เอื้อไม่ไม่ปล่อยตรงนี้ให้ให้เข้าสู่ระบบ

ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงมาตราหกสิบเจ็ดและหกสิบเก้าครับ
การอภิปรายนะครับท่านประธานครับต้องสลับกันระหว่างฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลครับ

เป็นไปด้วยการไม่ฟุ่มเฟือยครับท่านรัฐมนตรีตอบยังไม่ค่อยตรงคำถามครับ
ตอบอภิปรายเขาถามว่าการลักลอบเข้าเมืองเนี่ยครับ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ท่านไปบอกว่ามันมีคนลักลอบเข้าเมืองมามากเขารู้อยู่แล้วครับว่ามีคนลักลอบเข้าเมืองมามากครับท่าน
การอภิปรายท่านยาวเกินไปครับท่านประธานก็อนุโลมให้พูดพอสมควรแล้วครับขอบคุณครับ

ท่านลำตีขอขอวินิจฉัยนิดหนึ่ง จะได้ไม่เกิดความเข้าใจผิดกัน
คือการที่ท่านสมาชิก ประท้วงโดยอ้างข้อบังคับข้อที่

ท่านต้องไปดูข้อบังคับข้อที่

สิบแปดนะครับ มันยกเว้นเอาไว้ ที่ ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะฮะ
ยกเว้นการใช้ข้อบังคับข้อที่หกสิบเจ็ดและข้อที่ หกสิบเก้า ข้อหกสิบเจ็ดนี่
เขาไม่ให้เอาการอภิปรายสลับไปสลับมานะครับ เพราะมันเป็นการอภิปรายระหว่างฝ่ายค้านกับรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ฉะนั้นจะเอาข้อที่หกสิบเจ็ดมาใช้ไม่ได้ ส่วนข้อที่หกสิบเก้าก็คือ
ปกติถ้าเป็นการอภิปรายทั่วไปประธานต้องตรวจสอบเอกสารสื่อต่างๆที่จะเอาเข้ามาต้องตรวจสอบหมด
แต่นี่ ข้อบังคับยกเว้นจึงต้องให้เอาเข้ามาแต่ต้องไม่ผิดข้อบังคับข้ออื่น
ไปเสียดสีไปใส่ร้ายอะไรนี่ไม่ได้ นะครับนี่ขอขอทำความเข้าใจ
เรียนท่านยุทธพงศ์ไปด้วยเมื่อกี้ท่านยุทธพงศ์ก็เคยประท้วง
ไหนไหนก็ไอ้นั่นแล้วผมก็ขออนุญาตทำความเข้าใจกับท่าน อัครเดชนิดหนึ่งครับ
ที่ท่านยกมือขอ หารือขอถามนั่น นะครับ
การอภิปรายนี้เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ คนฝ่ายฝากฝ่ายรัฐบาลจะ ชี้แจงได้
ก็กรณี อภิปรายนายกรัฐมนตรีก็นายกรัฐมนตรีชี้แจงหรือรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรี
มอบหมายเกี่ยวข้องกับงานในหน้าที่ หรือรัฐมนตรีที่ถูกอภิปราย
ส่วนท่านส่วนท่านสมาชิกของฝ่ายรัฐบาล จะพูดในสภาได้ก็ต่อเมื่อ
หนึ่ง ถูกพาดพิง สองยุกลุกขึ้นประท้วงแค่นี้นะครับ
ถ้าจะมาบอกว่า ชาวบ้านผมเดือดร้อนผมต้องอยากจะฝากรัฐมนตรีไม่ได้ครับ
ทีนี้ไม่ใช่ ท่านเอาไปตั้งเป็นกระทู้ถาม

ท่านประธานครับผมขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีพรรคประชาธิปัตย์
ท่านประธานครับผมประท้วงท่านประธานข้อเก้าวงเล็บหนึ่งครับ
ท่านประธานต้องวางตัวเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ

เชษฐ์เชื้อเมืองพานขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับ
ลุกขึ้นพูดแล้วท่านประธานก็ให้ท่านวีรกรคำประกอบลุกขึ้นพูด

สสฝ่ายรัฐบาลไม่มีสิทธิ์พูดให้ทำกระทู้ถาม
แล้วผมถามท่านประธานว่าท่านวีรกรคำประกอบอยู่
พรรคพลังประชารัฐ ท่านท่านวีรกรคำประกอบ
ก็เป็นฝ่ายรัฐบาลแต่ท่านให้วีรกรธรรมประกอบพูด
แต่ท่านไม่ให้ผมพูดผมถามว่าท่านผิดข้อบังคับ
ข้อที่เก้าวงเล็บหนึ่งไหมครับท่านต้องวางตัวเป็นกลางในที่ประชุมครับ
ท่านให้ท่านวีรกรพูดผมก็ต้องพูดเหมือนกับท่านวีรกรครับ

ขอความเป็นธรรมท่านประธานนะครับเพราะว่าท่านก็ปฏิบัติหน้าที่

พอแล้วครับผมผมวินิจฉัยได้แล้วครับ
ประเด็นท่านพิเชษ เขาเป็นสสฝ่ายค้านท่านเป็นสสฝ่ายค้าน
ท่านก็มีหน้าที่ที่จะพูดได้แล้วก็หักเวลาของฝ่ายค้าน
แต่ผมขอยอมรับความผิดพลาดแบบลูกผู้ชายว่า
ท่านวีรกรนะครับ ผมก็เข้าใจว่า
เอาอย่างนี้ท่านรักไก่ก็แล้วกันแล้วประธานเผลอ นะครับ

ฉะนั้นท่านวีรากรก็ไม่ควรจะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีกับสสน้องนะครับ
เอาจริงครับ ผม
แต่ประธานก็พลาดเองเนี่ยเอายอมรับเลยนะครับไม่อายอะครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีแรงงานอภิปรายชี้แจงต่อครับกระชับกระชับนะครับ
ขอบคุณท่านท่านประธานที่เมื่อกี้ผมได้เล่าหยิบยกไปนะฮะ
ผมจะเล่าให้ให้ทราบว่าการที่ขึ้นทะเบียนครั้งนี้มีแค่หกแสนกว่าคนเนี่ย
ผมกำลังจะบอกว่าผมเนี่ยบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว
ได้มีประสิทธิภาพกว่ารัฐบาลอดีต นะฮะท่านดูนะครับ
ผมมีหกแสนกว่าคนตั้งแต่ปีห้าเจ็ดผมจะไล่ดูนะครับ
ปีห้าเจ็ดเนี่ยมีการขึ้นแบบนี้ครั้งหนึ่งนะครับ
แต่มีคนขึ้นทะเบียนต่างด้าวอยู่ประมาณหนึ่งล้านหกแสนกว่าคน
ปีห้าเจ็ดก็ตกค้างมาจากรัฐบาลไหนผมไม่อยากพูดถึงเพราะมันเพื่อนกันทั้งนั้น
ถูกไหมครับแต่กำลังบอกว่าถ้ากล่าวหากันก็ต้องพูดถอยกลับไปให้ดู
นะครับพอปีห้าเจ็ดมีการขึ้นทะเบียนแบบนี้ครั้งหนึ่ง
มีแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายขึ้นทะเบียนหนึ่งล้านหกแสนกว่าคนนะครับ
ปีห้าสี่มีขึ้นทะเบียนอีกครั้งหนึ่งหนึ่งล้านสองแสนกว่าคนของผมเนี่ยห้าเจ็ดจนถึงหกสามเนี่ย
ในเรื่องการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวเข้าสู่ระบบอย่างถูกต้องแล้วนะครับ
นี่ผมจะแนะนำผมจะขออนุญาตชี้แจงแค่ตรงนี้ครับ
พี่พี่เพื่อนเพื่อนในสภานะครับส่วนผมเองเนี่ยที่ผมบอกว่าเอ่อ
แรงงานต่างด้าวให้ผมไปดูว่าเข้ามาอย่างไรเนี่ย
ผมเนี่ย ตรวจสถานประกอบการตรวจผู้ใช้แรงงานในสถานประกอบการนะครับ
ผมเรียนอย่างนี้ว่า ก็ก็ต้องขออนุญาต ไม่ได้ว่า ปัดความรับผิดชอบนะครับ
แต่ว่าพูดพูดถึงเรื่องหลักการก่อนนะครับอะตรงนี้ผมก็ถือว่า
น่าจะจบอะผมจะได้รีบถึงข้อสุดท้ายเดี๋ยวท่านยุทธพงศ์จะรอไม่ได้เดี๋ยวก่อน
แต่นี่ที่ผมตอบเนี่ยคือตอบให้เคลียร์เดี๋ยวท่านเพื่อนสสจะได้ เข้าใจนะครับ
อ่านั้นผมขอเรื่อง เรื่องที่ที่บอกกล่าวหาว่าผมยุยงปลุกปั่นนะครับ
นะครับผมกราบเรียนอย่างนี้นะครับท่านประธานด้วยความเคารพ
จริงๆนะครับเรื่องนี้ผมเองนะครับด้วยความเคารพเพื่อน
ผู้แทนทุกคนในสภา ผมเองก็มีเพื่อนทุกพรรค
ผมเองก็ ไม่อยากจะพูดในเรื่องสิ่งที่ ที่เพื่อนสมาชิกได้กล่าวหาผม
นะครับ จริงๆแล้ว ผมไม่อยากให้เอาเรื่อง
ความจงรักภักดีนะครับ ของคนไทยทั้งชาติ
หรือความจงรักภักดีของพี่น้องประชาชนชาวชลบุรี ซึ่งผมเป็นผู้แทนจังหวัดชลบุรี
นะครับไม่ควรเอามาอภิปรายในเวทีแห่งนี้
นะครับถ้าผมจะพูดถ้าผมไม่พูดออกไป
ในสิ่งที่เห็นแต่เหรียญด้านเดียวมันไม่ได้นะครับ
ผมจะอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผมเองก็
มันมันมีเหตุการณ์ต่อเนื่องครับท่านประธาน ผมไปเช็คมาแล้วครับว่าวันที่สิบเจ็ด
นะครับวันที่มีเรื่องอ่านี้ผมให้ดูคลิปก่อนเดี๋ยวผมจะตอบ
นะครับนี่เป็นคลิปที่ไม่มีใครอยากเห็นผมก็ไม่อยากจะเปิดนะครับ
ท่านดูฮะ ดูครับ อยู่ในที่ตั้ง ท่านรัฐมนตรีครับ
มันมันมีความจำเป็นไหมครับ ผมว่า มันจะ มันจะ ท่านก็ เขากล่าวหาว่า เสื้อเหลืองไม่ตีเนี่ย
ท่านดู เขากำลังบอกว่าเขาไม่ได้มาทะเลาะท่าน
เขาอยู่ในที่ตั้งนะท่าน อันนี้พอก็ได้ท่านครับครับพอพอแล้ว
อันนี้ผมพูดให้ให้เพื่อนฟังว่าแล้วผมจะไม่มี ขยายไปหลายประ
จะไม่มีไม่มีวีดีโอถึงกระทบใครทั้งสิ้นเพราะผมให้ตัดทิ้งหมดทุกคน
นะครับเพราะผมก็เคารพสิทธิ์เพื่อนทุกคนผมก็อยากให้เพื่อนเคารพสิทธิ์ในเรื่องพวกนี้
ผมไม่อยากให้เพื่อนพูดเรื่องอย่างนี้ในสภานะครับ คือ เราก็เพื่อนสมาชิกด้วยกันนะครับ
เราก็ทำงานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองด้วยกัน เพื่อนฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ของฝ่ายค้าน
ตรวจสอบฝ่ายรัฐบาล ผมเป็นฝ่ายรัฐบาล
ผมก็ต้องแก้ข้อกล่าวหาในสิ่งที่เพื่อนฝ่ายค้านพูดถึงนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ผมก็ไม่อยากจะเปิดท่านแต่บังเอิญว่าในรูปที่ท่านเพื่อนสสได้พูดเนี่ย
เป็นคนชลบุรีจริงนะครับเป็นคนที่ผมรู้จักจริงเพราะผมเป็นผู้แทนชลบุรีสิบกว่าปีท่าน
แล้วผมรู้จักได้ไหมได้ ผมจะเล่าให้ฟังว่าในการในการที่เขาจะมา
ในสิ่งที่ที่เขาคิดว่าถูกต้อง ผมจะไปห้ามเขาไม่ให้มา
ผมก็เป็นคนอย่างไรอะท่านนะครับ เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากพูดต่อนะฮะ
แต่ผมอยากจะบอกเพื่อนสมาชิก ผู้แทนในสภานะครับว่า
จริงแล้วเรื่องเนี้ยผมไม่อยากจะพูดแต่ผมก็ บังเอิญมี
มีคลิปว่าคนใกล้ตัวหรือคนสนิทอะไรแล้วแต่นะครับ
แต่ผมเรียนด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับว่าผมเอง
ไม่มีความคิดที่อยากให้พี่น้องคนไทย มาทะเลาะกัน
ไม่มีความคิด ในการเห็นต่างเห็นได้แต่ไม่อยากให้
ก้าวล่วงในสิ่งที่คนไทยทุกคนรักแค่นั้นเองนะครับ
ผมกราบเรียนด้วยความเคารพครับขอบคุณครับ
ท่านประธานค่ะ ท่านสส ค่ะเป็นผู้อภิปรายแล้วก็ถูก
พาดพิงทีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาดพิงเสียหายไหมครับ
ถ้าพาดพิง ไม่เสียหาย ท่านท่านยุทธพงศ์ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายยุทธพงศ์
ท่าน พงศ์ผม ผมจรัสเสถียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัด

ขอแป๊บหนึ่งครับขอให้ท่าน
ท่านประธานขอผมมาหลายขอนะท่าน

ท่านมธหนึ่งเนี่ยท่านก็รอฟังอยู่เนี่ยท่าน

แล้วก็ยกมือให้พ้นศีรษะนะครับ
ผมถึงจะรู้ว่าท่านประท้วงผมจะให้สิทธิ์ทันที

ดิฉันไม่ได้ใช้ประท้วงค่ะดิฉันใช้สิทธิ์พาดพิงค่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้ประเด็นที่ท่านรัฐมนตรีตอบเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับ

เพราะถ้าท่านนั่งยกมือเนี่ยถือว่ายกเพื่อจะขอพูดขอหารืออะไร
แต่ถ้าท่านจะพาดใช้สิทธิ์พาดพิงหรือประท้วงท่านยืนขึ้น
แล้วก็ยกมือให้พ้นศีรษะครับ

ที่ท่านรัฐมนตรีตอบเมื่อกี้เนี่ย
คือมันมันไม่แน่ใจว่าที่ฉันถามไม่ตรงคำตอบหรืออย่างไรนะคะ
เพราะว่าดิฉันไม่ได้พูดถึงสถาบันเลยแม้แต่นิดเดียว
เพียงแต่ว่า อยากทราบว่าคนที่ไปสร้างความรุนแรงหรือก่อเหตุในม็อบน่ะ
เป็นคนของท่านเป็นคนสนิทของท่าน

หรือท่านปล่อยปะละเลยอะไรยังไงเนี่ย
กรุณาตอบให้ให้ตรงคำถามค่ะท่าน

ท่านตรีจะชี้แจงต่อเชิญครับผมตอบได้ครับท่าน
ผมเป็นคน ชลบุรี นะครับ เอาสั้นๆนะครับ
คนชลบุรีผมรู้จักเยอะนะครับ
แต่ถามว่าสนิทไหมผมสนิทคนเยอะมาก
แต่คนที่ท่านเห็นไม่ได้อยู่ในเขตเลือกตั้งผม นะครับ
เรื่องที่หนึ่งท่านไปเช็คที่อยู่เขา
เรื่องที่สองผมไม่สนับสนุนเขาไหม

ผมมีเพื่อนอีกหลายคนนะฮะที่มาวันนั้น

ผมไม่อยากไปเปิดคลิปทั้งหมดนะครับ
ผมก็อยากให้เพื่อนสมาชิกให้เข้าใจผม

แต่ไม่ใช่คนอยู่ในเขตผม

แล้วไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนสนับสนุนเขาให้มา

หรืออะไรเขาไม่ได้มีการที่เขามาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ

ผมยังเป็นห่วงเขาสินะครับว่าคนชมบุรีไปกี่คน
ผมยังไม่ทราบเลยนะครับ

อันนี้ผมขออนุญาตอีกนิดเนี่ยผมลืมอะ
ไอ้ที่น้องวานิพาบอกว่าในเรื่องของ

จริงแล้วเนี่ยเคสนั้นเป็น case study
Case study ที่ไม่เคยเกิดขึ้นใน สิบเจ็ด ปีของกองทุนว่างงาน
เคสเนี่ยเขาโดนนายจ้างแล้วสู้กันคดีที่ศาล
ศาลยังไม่ตัดสินเบิกเงินกองทุนว่างงานไม่ได้นะครับ

แล้วเคสเนี่ยไปยกยกเคสเนี่ยเป็น case study

เขามาขอบคุณท่านรองนายกลำตีท่านพลเอกประวิตรวงสุวรรณ

ครับ เชิญท่านยุทธพงศ์ครับ